นอนว่าเรื่องการเสียชีวิตของคุณแตงโมเนี่ย มันยังมีเงื่อนงำที่คนสงสัย เป็นปริศนาอยู่
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมากกว่าสิ่งที่เพื่อนบนเรือเขาบอกหรือเปล่า
คุณแอนนานี่เป็นเพื่อนสนิทนะฮะของคุณแตงโมตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือมหาวิทยาลัยเลยนะครับ
เธอบอกว่าเธอเคลือบแคลงมากติดใจสงสัยมากในคำตอบ
โดยเฉพาะคำตอบของกระติกซึ่งก็เป็นเพื่อนกันนั่นแหละ
แล้วคุณกระติกก็เป็นผู้จัดการส่วนตัวของคุณแตงโมด้วย
นะหลายสิ่งหลายอย่าง แล้วอีกอย่างหนึ่งสุดท้ายเนี่ยกระติกบอกว่า
โอ้โหไปช่วยหาพยายามตามหาไปสวดมนต์อธิษฐานใช่ไหม ที่อู่จอดเรือ อืม
แล้วก็สุดท้ายขอกลับไปรอโมที่บ้านดีกว่าเพราะคิดว่าเดี๋ยวโม
คงจะมีคนช่วยหรือว่า ขึ้นมาได้เดี๋ยวมาที่บ้านแล้วจะไม่เจอใคร
ซึ่งคุณแอนนาบอกว่าเอาเป็นว่าตอนนี้ขอบอกเลยว่าตัวเธอกับกระติกเป็นแค่คนรู้จัก
เป็นแค่คนรู้จักตั้งแต่วันที่กระติกไม่ยอมตอบคำถามเพื่อนในกลุ่มไลน์
เป็นกลุ่มไลน์กรุ๊ปคนดูแลแตงโม ที่อยู่ดีกระติก ก็ ออกจากกลุ่มออกจากกรุ๊ป

ที่เขาบอกว่าเขากลับบ้านมาหาโมอะค่ะ
อืม จะกลับทำไมเนาะ
แต่ที่บ้านเป็นแม่บ้านนะคะ อืม ค่ะ
อาจน้องอาจจะลืมคิดเรื่องนี้ตอนที่จะต้องพูดกับประชาชน
ก็คือไม่มองหน้ากันแล้วมั้งเนี่ย
คือไม่ต้องเจอก็ได้ค่ะ